ยาวเนี่ยต้นกล้วยมันออกเครือมาแต่เครือนี้ไม่เหมือนเครือที่ไหน

เครือนี้โอ้โห ออกมายาวเกือบสองเมตรเกือบถึงพื้นเนี่ยนะฮะ
แล้วมีกล้วยเนี่ยกี่หวีคุณนับเอา อุ้ยนับไม่ไหวอะ
ถ้าคุณนับถูกคุณได้โชคไปเลยเหรอ นี่เห็นไหม
กล้วยประหลาดแบบนี้ พอมีเรื่องแบบนี้ออกมาก็เป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านนะครับ ค่ะ
เพราะว่ามันออกเครือยาวสองเมตรแล้วก็ออกกล้วยเป็นร้อยหวีเลย
อยู่ที่กำแพงหน้าวัดนาอ้อมที่ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพยาวนะครับ
กล้วยนี้นะฮะก็ชาวบ้านมาพบก็ฮือหาเลยฮะ
ไปวัดความสูงความสูงของต้นเนี่ยสูงห้าเมตรส่วนส่วนเครือที่มันเนี่ยออกมาเนี่ยยาวอีกสองเมตรกว่านะครับ
ชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดหรือว่าคนในพื้นที่เมื่อทราบข่าวนะฮะ
ให้ความสนใจแล้วฮะเนื่องจากกล้วยเครือยาวนี้มันประหลาดจริงนะครับ
นางราตรีเสริมสุขนะฮะอายุหกสิบหกปีชาวบ้านนาอ้อมบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้
คือมีชาวบ้านมาปลูกไว้ข้างกำแพงวัดนาอ้อม มาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ออกเครือประหลาดแบบนี้เพิ่งจะออกมาครั้งนี้แหละครั้งแรก
ชาวบ้านที่นี่ตั้งชื่อว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ว่ากล้วยร้อยหวี แต่กี่หวีก็ว่าไปนะแล้วแต่คนนับนะฮะตาดีได้ตาร้ายก็อาจจะไม่ได้นะฮะ
ก็ลักษณะของผลที่ออกมาคล้ายกล้วยน้ำว้าแหละครับแต่ลูกจะเล็กกว่าเมื่อผลแก่สุกก็นำมากินได้ตามปกติแล้วฮะ
แต่เมื่อกล้วยต้นนี้ออกมานะครับชาวบ้านไม่เคยไปกินหรอก
แค่เอาทดลองมาชิมนิดเดียวว่ากล้วยมันกินได้ไหมเพราะชาวบ้านเชื่อว่ามันอาจจะเป็นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะฮะ
ชาวบ้านก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะมาที่นี่ครับข้างกำแพงวัดแห่งนี้มาขอโชคขอลาภตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ